พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็จะนึกถึงเมืองเก่าและวัดวาอารามต่างนะคะ
แต่นอกจากสองแห่งนี้แล้ว
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีชุมชนเก่าแก่ด้วย
ไปติดตามพร้อมกันกับคุณกมลวันการีพัฒน์
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตุ้ม เด็กๆชาวลาดชะโดกระโดดน้ำคลองเล่นกันอย่างสนุกสนาน
ภาพแบบนี้อาจหาชมได้ยากในปัจจุบัน
แต่กลับเป็นภาพที่ชาวบ้านในชุมชนราชโด
อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เห็นจนชินตาค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงเรือท้องแบน

ชมวิถีชีวิตสองฝั่งคลองราชโด
ที่นี่ทำให้รู้สึกว่านาฬิกาชีวิตเดินช้าลงค่ะ
ในปัจจุบันนี้ ครอบครัวที่อยู่ในใน ในราชโดเนี่ย
มีประมาณอยู่ประมาณ สองพัน กว่าครัวเรือน
แล้วก็ยังก็มีส่วนหนึ่งที่เคยอยู่ริมคลอง

ก็ยังมีวิถีชีวิตที่ยังเหมือนเดิม
ไม่ว่าเป็นการยกยอก็ดี
การ เลี้ยงปลาในกระชังการใช้เรือในชีวิตประจำวัน
บ้านไม้หลังเล็กหลังใหญ่เรียงรายริมน้ำ
บางบ้านก็ปลูกผักสวนครัวไว้ริมน้ำ
อย่างต้นสโหน่ผักบุ้งสวนแฟงเขียวลูกใหญ่

มาอีกหน่อยอย่างบ้านนี้เลี้ยงปลาในกระชังค่ะ
ว้าว บ้านนั้นกำลังยกยอจับปลาอยู่เลย
ปลาหลายชนิดติดขึ้นมายังเป็นอยู่เลยค่ะ
ล่องเรือมาเรื่อยจนมาหยุดที่ตลาดราชโด
ตลาดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี
ในอดีตเคยเป็นศูนย์กลางการค้าขายทางน้ำที่รุ่งเรืองมากค่ะ
ห้องแถวหลายคู่หาที่หันหน้าเข้าหากัน
ยังหลงเหลือร่องรอยความเก่าแบบคลาสสิก
เต็มไปด้วยสินค้าอาหารที่ชาวบ้านนำมาจำหน่าย
โดยเฉพาะขนมไทยอร่อย
หม้อนี้คือขนมเผือกนึ่งแม่ค้าทำสดใหม่ทุกวันค่ะ
ข้าวเหนียวแก้วขนมชั้นขนมมันนึ่ง
ขนมต้มและมันเชื่อมก็อร่อย
ฮืมร้านนี้ไม่แวะไม่ได้
ขนมเบื้องป้าแจ๋วขายมา สี่สิบ ปี
ชิมแล้วต้องขอเบิ้ลชิ้นที่สอง
ไอศครีมกะทิสดอีกสักแก้วก็ชื่นใจ
อีกแลนด์มาร์คที่ต้องปักหมุดก็คือโรงเรียนราชโด
อาคารเรียนสร้างด้วยไม้เป็นรูปตัวอี
ซึ่งเป็นอาคารไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
สะพานไม้นี้เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำละคร

งั้นต้องขอเก็บภาพที่ละลึกสักหน่อย

แล้วอยากจะซึมซับบรรยากาศธรรมชาติสวยๆ
ใช้ชีวิตแบบ slow life ให้มากกว่านี้นะคะ
แนะนำว่าต้องพักค้างคืนที่โฮมสเตย์
ตื่นเช้ามาจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์
รับรองว่าฟินแน่นอนค่ะ

ดัดแปลงมาจากที่พักของชาวบ้าน
ให้นักท่องเที่ยวที่แสวงหาธรรมชาติ

หมอนหนึ่งใบผ้าห่มหนึ่งพื้น

ในมุมสูงราวกับภาพวาด

วิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน